ดาห์นี้จะเข้าเทศกาลตรุษจีนหลายคนก็เตรียมแล้ว
จะไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะคะ
แต่ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะโพสต์คลิประบายความอัดอั้นตันใจของตัวเองออกมา
เขาบอกว่ารู้สึกเจ็บปนเสียว เจ็บปนเสียว
เพราะว่าทำไมของไหว้ตุดจีนเนี่ยมันแพงซะละเกิน
ผมชอบนะเวลาอาจารยิ่งศักดิ์แกบ่นได้อารมณ์ดี
เอางั้นเดี๋ยวไปฟังคลิปอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันค่ะ ไก่แม่งตัวละ เพิ่งกลับจากตลาดค่ะ มาซื้อของไหว้ตรุษจีน หลับตานึกภาพแล้วกันนะคะไก่
ต้มตัวละแปดร้อยบาท ไก่พ่อไก่แม่ตัวละแปดร้อยโอ้ยทำไมมันแพงกันขนาดนี้ ปลาหมึกแห้งสามตัวตัวเด็กสามตัวสองร้อยแปดสิบโอ้ยอยู่ไม่ไหวแล้ว โอ้ยอยู่ไม่ไหวแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป

ปลาหมึกแห้งเนี่ยสามตัวสามร้อยแปดสิบบาทเลยเหรอ

อาจารย์บอกนี่ขนาดฉันรวยนะยะคนจนโอ้โหไม่ตายกันไปเลยเหรอจะทำยังไง
หลังจากที่อาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยโพสต์คลิปนี้นะคะ
ก็ถูกแชร์กันไปเยอะมากแล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
คือช่วงเทศกาลตรุษจีนของไหว้ราคามันก็จะค่อนข้างสูงขึ้นไป
เมื่อวานนี้ดิฉันก็ไปสำรวจตลาดมาเพราะว่าจะไปซื้อของมาทำของไหว้เหมือนกัน
ราคาก็ค่อนข้างจะขึ้นไปคือบางคนเนี่ยเขาก็เตรียมตัวเหมือนอาจารยิ่งศักดิ์แบบนี้
ก็จะไปซื้อไก่เอาไว้ล่วงหน้าสั่งไว้ล่วงหน้าเพราะว่าพอใกล้
ตรุษจีนจริงแล้วเนี่ยจะยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากก็แล้วกัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไขยังไงเพราะ ทุกคนก็ต้องซื้อก็ต้องใช้
มีหน่วยงานภาครัฐนี่แหละออกมาควบคุมราคาใช่ไหมนะคะต้องกำหนดถ้าใครขายเกินก็ว่ากันไป
ให้มันเหมาะสม เออเนี่ยคนก็เลยแชร์กันไปเยอะไงว่าแบบมันแพงอะขนาดอาจารย์รวยอาจารย์ยังแพงเลยอะ